ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงวัยห้าสิบห้าปี

ขอให้สื่อเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเธอ

เป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะ

แต่ตำรวจนายนี้เสพยาซะเอง

พกปืนไว้ตลอดเวลาแล้วขู่ฆ่าคนในครอบครัว
อีกอย่างนะชอบขู่แบบว่ากูหิวเลือด
ตำรวจนายนี้บอกกูหิวเลือดกูอยากกินเลือดมึง
เลือดมึงเนี่ยคงหวานนะ
คุณผู้ชมภรรยาจะหลอนแค่ไหน
เมื่อสามีส่งข้อความมาแบบนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ไง
กู หิวเลือด กูอยาก กินเลือดมึงกูอยากกินเลือดมึง กูหิวเลือด กูอยาก กินเลือด
กูอยากขัดข้องอะไรสักอย่างเนี่ยเขียนแบบไม่ค่อยเป็นภาษาเลยฮะ
แล้วดูสิกูจะขับรถลากมึงให้ถูกมัดมือลากไปตามทางแบบนี้เหรอ?
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคือเรื่องนี้ฮะ
เพจดังอีซ้อขยี้ข่าวได้โพสต์ข้อความการร้องทุกข์ของหญิงชาวจังหวัดบุรีรำ

เขียนข้อความมาให้เพจช่วยและให้สื่อมวลชนช่วยนะครับ
โดยทางเพจระบุข้อความไว้แบบนี้
ตำรวจรายหนึ่งอยู่ในชุดปราบปรามยาเสพติดของสพแห่งหนึ่ง

เสพยาหนักมากจนหลอนเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
พกปืนถือไปมาแถมขู่ฆ่าภรรยาและคนในครอบครัวแทบทุกวัน
เวลานี้คนใกล้ชิดรู้สึกหวาดกลัวจึงต้องหนีออกจากบ้าน
ทิ้งร้านตามสั่งเพื่อหนีตายครับ
เคยบอกเรื่องนี้กับคนที่โรงพัก
หรือแม้กระทั่งแจ้งไปยังภูมิกับก็แล้ว
แต่มันคงไม่สำคัญพอสำหรับเขานะครับ
และทีนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้กังวลใจมาก

หลังมีข้อความส่งมาข่มขู่เอาชีวิต
อยากกินเลือดอยากกินเนื้ออะไรแบบนี้นะฮะ
และเวลานี้สื่อคือที่พึ่งสุดท้ายและเป็นความหวังเดียว
ที่จะทำให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเหลือเธอนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะเป็นห่วงเธอเหมือนกันนะ

ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ในการตรวจสอบครับ
ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้วัยห้าสิบห้าปีแล้วฮะ
คือนางวรยาบุญสุดอายุห้าสิบห้า

อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
นี่คุณเธอเอาโพสต์หรือว่าเอาข้อความเนี่ย
ที่สามีส่งมาให้เธอขู่อย่างนั้นอย่างนี้

โดยเธอเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอเองคบหากับ
หนึ่งที่บุรีรำเมื่อประมาณเจ็ดปีก่อนนะครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้สังกัด
แล้วก็ย้ายมาสังกัดตำรวจภูทรเมื่อสองปี
อยู่ชุดสืบสวนนะแต่ทีนี้เริ่มมีอาการผิดปกติฮะ

เคยสอบถามแม่ของสามีที่เป็นตำรวจนี่นะ
ก็บอกว่าลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุ
แล้วจะไม่ค่อยสมประกอบในด้านของสติปัญญาแล้ว
แต่ทีนี้มีอาการกำเริบขึ้นไปเรื่อย
เพราะว่าไม่ได้กินยาอีกทั้งยังไปเสพยา
คือเป็นตำรวจปราบยานะแต่ไปเสพยาซะเองด้วยนะครับ

คิดว่าภรรยาจะไปมีผู้ชายคนใหม่
มีการส่งข้อความมาหาเธอหลายต่อหลายครั้ง
แล้วภรรยาก็เอาข้อความให้กับทีมข่าวได้อ่าน
ทีมข่าวอ่านแล้วถึงกับอึ้งถึงกับตกใจนะครับ
บางช่วงบางตอนเขียนข้อความมาขู่ภรรยา
แบบนี้ครับบอกว่ามึงจะต้องถูกจับมัดเชือก
กูจะขับรถลากมึงไปตามถนนไปตามทาง
ให้เนื้อให้เลือดกระจายตามทางโอ้คุณ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังตามไปขู่ลูกสาว
ซึ่งเป็นพยาบาลของฝ่ายหญิงคนนี้ที่จังหวัดนครราชศรีมาด้วยนะครับ
ทีนี้ฮะนางวรยาบอกว่าตอนนี้ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้ว
กลัวสามีจะมาฆ่าร้องขอความช่วยเหลือจากผู้กำกับที่สามีสังกัดอยู่
แต่กลับโดนภูมิกับพูดสวนมาบอกว่าคนไม่ใช่หมา
ที่จะเอาไปขังได้ง่ายๆทีนี้เธอก็เลยหมดหนทางที่จะหาคนช่วยเลยนะครับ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

ใช่ไหมดิฉันจะให้ดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถเป็นวินาทีเฉียดตาย